ว่าช่วงนี้นะคะพระศุกร์เข้าพระเสาแทรกจริงค่ะ
คนวงการบันเทิงมีคดีความเยอะมาก
รวมไปถึงพี่ต้อมารุธนะคะภูมิกับชื่อดัง
อยู่วงการมายาวนานเป็นครั้งแรกค่ะ

บอกว่าแกไปทัวร์เงินกับผู้จัดละครซีรีส์วาย

คือเมื่อวานนี้นะคะนักข่าวก็ไปเจอพี่
พี่โตบอกบอกเลยว่าในชีวิตพี่กำกับละครมา

คือเรื่องของเรื่องมาจากนักแสดงท่านหนึ่งนี่แหละค่ะ

แบบไม่พอใจนะโดนเบี้ยวค่าตรงค่าตัว
สรุปไม่ใช่เรื่องจริงนะคะพี่ต้อยืนยันตรงนี้เลยนะคะ
แล้วก็ยืนยันด้วยนะคะว่าผู้จัดละครซีรีส์วายเรื่องนี้ไม่ได้โกงค่ะ
ปัญหามันติดอยู่ที่ว่านักแสดงบางคนกลัวไม่ได้เงินก้อนสุดท้าย
ก็เลยแบบว่ามาใช้ชื่อพี่ต้อเออนะคะ พี่ต้อเลยฝากบอกเลยนะคะว่าอ้าว
ใจเย็นซีรีส์จบได้เงินครบทุกคนแน่นอนค่ะตอนนี้เหลืออีกหนึ่งตอนอะ

ก็เลยแบบงงว่าแบบว่าฉันทวงเขาตอนไหนพี่ช่อต้องบอกเลยว่าตัวเองเนี่ยจริงๆอยากเป็นเออตัวเองไม่ส
พี่ต้อเพิ่งบอกว่าตัวเองเนี่ยจริงอยากเป็นเอ่อตัวเองไม่สามารถเป็นขาบได้
แอบอ้างชื่อไปแต่ว่าเข้าใจนะทุกคนทำงานก็อยากได้เงินแหละ
แต่ก็ไม่ต้องไปแอบอ้างชื่อใครนะคะเพราะว่าพี่ต้อแกก็บอกว่าแกก็เสียเหมือนกัน